มีสิ่งปะปนมากับน้ำปลาปลาอีกแล้วนะครับ
ก็เป็นตัวสีแดงตัวเล็กนะฮะ
ให้ไปดูภาพกันก่อนนะครับว่าตัวมันลักษณะแบบไหนฮะ
นี่เป็นตัวรายน้ำนะคะ ที่กรองมาจากน้ำที่เราใช้ทุกวันนะคะ เป็นน้ำประปาค่ะ โอ้ย

น้ำปลาปลากลายเป็นว่ามีตัวอะไรพวกนี้ติดมาด้วยนะครับ
คนอำเภอบึงสามพันธุ์ทรัพย์สมทอดที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ถามหาว่าเคยเจอปัญหาอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แล้วตัวนี้มันเป็นตัวรายน้ำจริงหรือเปล่า
หรือมันตัวอะไรกันแน่มันยั้วเยอะไปหมดเลยเห็นแล้วก็สยองนะครับ
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเหมือนกัน
บอกว่าที่บ้านก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วบางคนบอกว่าโอ้โหน่ากลัวจัง

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปยังต้นโพสต์นะครับ
ก็คือนางสาวนิตยาทรงสิริวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปี

เช่าบ้านเล็กที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลกันจุ
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็เพิ่งจะมาอยู่ได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้ก่อนหน้านั้นก็ใช้น้ำปลาปลาไปในการบริโภคอุปโภคอะไรต่าง
แล้วก็ใช้กับอุปกรณ์นี้คุณนี่คืออุปกรณ์อะไรรู้ไหมครับ

คุณเคยเห็นไหมเครื่องพ่นไอน้ำอะไรพวกนี้
บางคนเขาติดอยู่ตรงหน้าพัดลมไง
ให้มันเย็นสบายหรือว่าไปพ่นหมอกกับตามต้นไม้

ทีนี้ครับไอ้เครื่องพ่นหัวพ่นมันเหมือนมีอะไรอุดตัน
มันพ่นหมอกออกมาไม่ได้นะครับ
ซึ่งหมอกตรงนี้มันก็ต้องดูดจากน้ำปลาปลาขึ้นมาใช้
ใช่แล้วฝอยละอองมันจะเป็นฝอยละอองแบบเล็กมากเลยค่ะ
แต่ทีนี้มันเหมือนอุดตันมันไม่พ่นหมอกออกมา
ทีนี้ครับก็เลยเอาผ้าไปเช็ดตรงหัวพ่นมัน
ปรากฏว่าเจอไอ้ตัวอะไรสีแดงแบบนี้เต็มไปหมดเลย
ตกใจมากเลยทีนี้ก็เลยรีบเอาผ้ามากรองน้ำจากก๊อกดู
พบว่าการกรองน้ำจากก๊อกก็มีไอ้ตัวแบบนี้เต็มไปหมดเลย
ก็เลยโพสต์ลงในกลุ่มเพราะอยากรู้มันตัวอะไรกันแน่นะครับ
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่นางสมศรีธามาศ
ก็มาตรวจสอบในพื้นที่ก่อนในเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าน้ำปลาปลาที่ใช้ภายในหมู่บ้าน
มาจากน้ำบาดานหมู่บ้านซึ่งที่ผ่านมา ไม่ เคยมี เหตุการณ์ แบบนี้ Aku nggak ngerti cerita
แล้วก็บ้านอื่นก็ยังไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
คาดว่าอะไรรู้ไหมคุณคาดว่าไอ้ตัวประหลาดเหล่านี้
มันน่าจะฝังตัวอยู่กับท่อปลาปลาในบ้านของผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นบ้านเช่าแล้วก็บ้านเช่าหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้
ไม่มีใครอยู่มานานกว่าสิบปีแล้ว
ดังนั้นในตัวท่อปลาปลามันน่าจะสกปรก
คือหมายถึงท่อในบ้านนะนะมันน่าจะสกปรกนะครับ
กระทั่งนางสาวนิตยามาเช่าบ้านหลังนี้
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะเปิดน้ำใช้
และตัวแบบนี้มันฝังอยู่ในท่ออยู่นะฮะ
ทีนี้ทางหมู่บ้านจะแก้ปัญหาด้วยกัน
ล้างท่อปลาปลาทั้งล้างท่อปลาปลากลาง
แล้วก็ล้างท่อปลาปลาให้บ้านเรือนที่เขาอยากจะให้ล้างด้วย
สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อให้ไอ้ตัวดังกล่าวนี้
เผื่อว่ามันจะหายไปนะครับก็ถ้ามันหายไป
ก็แสดงว่ามันติดอยู่ในท่อของบ้านหลังนี้
แต่ถ้ามันไม่หายไปก็ต้องไปตรวจสอบอยู่ว่า
ต้นต่อของไอ้ตัวเหล่านี้มันมาจากไหน
แหล่งน้ำปลาปลาเลยหรือว่าแหล่งน้ำบาดานเลย
ต้องไปค้นถึงต้นตอมาเลยนะฮะ